ส่วนใครที่ติดตามข่าวมาจากเมื่อวานนี้
เป็นคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะถูกผู้ชายเอาปืนตบหน้า
แล้วผู้หญิงนี่น่าจะเป็นขออภัยนะคะเรียกว่าคุณป้า
เพราะว่าอายุน่าจะประมาณห้าสิบปีขึ้นไปนะคะ
ถูกผู้ชายเอาปืนตบหน้าไปหลายครั้งจนเลือดอาบหน้าเลยนะคะ
เป็นคลิปที่คุณผู้ชมจะได้ดูหลังจากนี้ไป

แต่เกิดขึ้นหลังจากที่ถูกตบแล้วนะคะ
ลูกสาวของคุณป้าบอกว่าคุณป้าได้รับบาดเจ็บ

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปหลังเหตุการณ์ก่อนค่ะ
นี่เป็น

ถูกปืนตบไปแล้วเลือดอาบหน้าไปแล้วนะคะ
ลูกสาวบอกว่าอยากได้คลิปช่วงที่ถูกตบ
เพราะว่ามันจะทำให้ตำรวจทำงานได้ง่ายขึ้น
ดำเนินคดีได้ง่ายขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะคะ

เดี๋ยวจะจัดการให้รวมถึงเห็นทะเบียนแล้วด้วยนะคะ

คุณป้าที่กำลังยื้อยุดฉุดกระชากดึงเสื้อผู้ชายคู่กรณี
จะเห็นว่าผู้ชายในปืนในมือนะคะถือปืนอยู่
พลเมืองดีและรอปภเห็นเหตุการณ์
ก็เข้าไปช่วยดึงทั้งสองฝ่ายออกจากกันเนี่ยนะคะ
ฝ่ายชายก็ต้องก้มตัวลงให้เสื้อหลุดติดมือคุณป้าออกไป
แล้วก็เดินขึ้นรถสีดำที่จอดอยู่เนี่ยคันนี้ค่ะ

ส่วนคุณป้าเลือดอาบเลยค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็น สิบสาม สิงหาคม

คุณไตรรัฐเพชรธรรมรงชัยค่ะ
หนึ่งในพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือเล่าให้ฟังบอกว่า
เห็นคุณป้าถูกชายคนนี้ใช้ปืนตบเข้าที่หน้าผาก

อยากจะเข้าไปช่วยแต่อีกใจก็กลัวถูกยิงสวน
ก็รอดูท่าทีจนแน่ใจว่าผู้ชายคนนี้คงไม่ยิงแน่
ทุกคนก็เลยกล้าเข้าไปช่วย
แต่ฝ่ายผู้ก่อเหตุขับแซงมาจอดขวาง
ช่วงที่เป็น ไฟแดง พอดีแล้วก็ต้องจอดต่อกันนี่แหละค่ะสี่ โมงเย็น
จากนั้นถอยรถมาชนรถคุณป้า
คุณป้าลงจากรถค่ะลงไปโวยวาย

ก็เลยเกิดเหตุชุนละมุนขึ้น
พลเมืองดีอีกคนเห็นเหตุการณ์เหมือนกันก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าเห็นคุณป้าจอดรถส่งลูกค้าอยู่ก่อนแล้ว

คนนี้รถดำเนี่ยขับมาในเลนส์สองแซงหน้าขึ้นไป
จากนั้นถอยรถมาชนรถเก๋งของคุณป้า
ไม่รู้ไปมีปัญหาอะไรมาก่อน
แต่มองว่าฝ่ายชายทำเกินกว่าเหตุ

ทีมข่าวของเราไปคุยกับลูกสาวนะคะ
ลูกสาวบอกว่าแม่ต้องเย็บสิบเข็ม
ต้องเอ็กซาเรย์สมองด้วยเพราะว่าปวดหัว
แต่อาการดีขึ้นนะคะหมอให้กลับบ้านได้เนี่ยอาบแบบนี้เลยค่ะ
นี่คือเลือดอาบเลยนะเราย้อมเป็นสีเทาไว้หน่อยนะ

ตอนนี้คุณป้าต้องไปล้างแผลทุกวันนะคะแจ้งความไว้แล้วที่สนลาดกระบังค่ะ
ลูกสาวของคุณป้าก็เลยขอขอว่าถ้าใครมีคลิปช่วงเหตุการณ์ที่ถูกตบพอดีเลย
ที่ปืนปะทะเข้าที่หน้าคุณแม่เนี่ยขอหน่อยจะเอาไปส่งให้เจ้าหน้าที่

ส่วนความคืบหน้าคดีนะคะตำรวจสนลาดกระบัง ตรวจสอบคลิปนี้ให้
หลักฐานสำคัญก็คือทะเบียนรถทะเบียนรถอย่างเดียวได้ตัวเลยค่ะ
ทราบชื่อแล้วนะคะชื่อนายเศรษฐวุฒิผาดีอุ่นอายุสามสิบหกปีเป็นชาวสมุทรปราการ
ตอนนี้กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานพนักงานสอบสวนเร่งสอบปากคำผู้เสียหาย
พยานในที่เกิดเหตุคนเห็นเหตุการณ์รวมถึงตำรวจฝ่ายสืบสวนที่ลงไปทำคดี
เดี๋ยวจะขอสารออกไหมจับเร็วนี้นะคะ
เบื้องต้นคาดว่าความผิดมีสามข้อหาดังนี้
อย่างแรกเลยชัดเลยทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตราย
สองเกี่ยวกับเรื่องของพกพาอาวุธปืน

ซึ่งอาจเป็นการทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ขึ้นอยู่กับรายละเอียดในการสอบสวนต่อไป
คนนี้นายเศรษฐวุฒิแต่ผมว่าจุดนั้นมันน่าจะมีกล้องวงจรปิดแหละ
ลองตรวจสอบดูรวมทั้งรถที่จอดอยู่อาจจะมีบางคันมีกล้องหน้ารถ
ถ้าใครมีคลิปภาพเหตุการณ์อยู่เอาไปให้ตำรวจได้
ในพื้นที่ทางด้านของราชกระบังนะครับ
อาจจะได้ช่วยกันคลี่คลายคดีนะคะส่วน